มีเมนูหลากหลายขนาดนี้ทั้งร้านเนี่ยมีทั้งหมดกี่เมนู
ทำได้ตอนนี้นะคะคือ สี่ ล้าน combination

ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์โดยใช้เส้นเนี่ยหนึ่งกิโล

ผักสามขีด น้ำอีกสองลิตรครึ่ง ครับ
ก็ธรรมดาบะหมี่เกี้ยวธรรมดามีสองก้อนใช่ไหม

จากสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
พาคุณผู้ชมไปเรียนดูเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
แบบประยุกต์ในกรุงเทพมหานครกันมาแล้วนะคะ
ซึ่งก็ได้พบกับเมนูที่นำผักพื้นบ้านของไทย
อย่างผักกระเฉดชะอมกระถิ่นและสตอ
มาครีเอทเป็นเมนูผัดหมี่ซีเมน

แล้วก็มีรสชาติที่จัดจ้านโดนใจ
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
รวมถึงราเมนซุปมะเขือเทศที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์คับชามกันไปแล้ว

เราจะกลับมาออนทัวร์กันต่อในกรุงเทพมหานคร
ไปพร้อมกับนักเล่าเส้นอย่างคุณน็อตวรริศ
ซึ่งวันนี้นะคะคุณน็อตก็พาเพื่อนคู่ใจมาตระเวนหาร้านเส้นอนาชาติไปกับเราด้วยล่ะค่ะ
และที่ดูท่าทางมีความสุขขนาดนี้ก็เพราะว่าเพื่อนคู่ใจของคุณน็อตคันนี้
เป็นครั้งแรกที่เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ใหม่
ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า
ไม่ว่าจะขับชิวในเมืองหรือไปต่างจังหวัด

ที่สำคัญนะคะประหยัดน้ำมันแล้วก็ลดมลพิษได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ
แม้ช่างรู้ช่างเลือกจริงๆเลยนะคะเนี่ยผู้ชายคนนี้
ถ้าอย่างนั้นจะพาไปเริ่มต้นที่ย่านไหนกันในกรุงเทพก็ลุยกันเลยจ้า
ในระหว่างที่คุณน็อตกำลังเดินทางไปที่หมายนะคะ
เรามาชมตัวอย่างดีเรียกน้ำย่อยกันสักหน่อย
โดยในวันนี้คุณผู้ชมจะได้เรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติไซส์ยักษ์
เริ่มต้นกันด้วยเมนูพาสต้าแกงเขียวหวานแบบไทยๆจานยักษ์ใหญ่
กันที่ร้านยอยักษ์แห่งสามย่าน
แล้วออนทัวร์กันไปไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อพบกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อใบพายชามยักษ์
ปิดท้ายกับตำนานความใหญ่ยักษ์ของเมนูเส้นอนาชาติ
ด้วยเมนูบะหมี่เกี้ยวหมูแดงสุดโหดที่ต้องใช้คนทานกว่า สิบห้า คนต่อจาน
ฟังแค่ชื่อก็กลัวแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าวันนี้เคลียร์พื้นที่ในท้องรอกันให้ดี

รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เสาร์นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยร้านเส้นเมนูจานยักษ์ครับผม
เอาละฮะรับรองว่าวันนี้จะได้ความรู้แล้วก็อิ่มพุงกางกลับบ้านกันแน่นอนนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตะลุยร้านเส้นเมนูชามยักษ์กันกับร้านแรกครับ
ร้านยอยักษ์กับเมนูสปาเกตตี้แกงเขียวหวานครับ
ประเดิมเมนูเส้นไซส์ยักษ์กันด้วยเส้นฝรั่งอย่างพาสต้าที่ร้านยอยักษ์ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณสามย่านนี้เองค่ะ
โดยร้านนี้นะคะเขาเป็นขวัญใจน้องนิสิตที่แวะเวียนมาฝากท้องกับเมนูอาหารตามสั่งที่สั่งได้ตามใจ
ก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีวัตถุดิบรวมแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ อย่างให้เลือก แล้วแมทช์เป็นเมนูต่างๆได้ตามชอบใจ
หรือถ้าคิดไม่ออกทางร้านก็มีโปรแกรมกดสุ่มเมนูให้เลือกอีกกว่า สี่ ล้านเมนูเลยทีเดียว
โอ้โหสี่ล้านเมนูนี่เรียกว่าทานกันทุกวันไม่ซ้ำกันเลยนะเนี่ย
ทานกันจนลูกบวชก็ยังไม่หมดเลยนะคุณ
เดี๋ยวไปฟังกันสิคะว่าที่มาที่ไปของไอเดียนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ตามคุณน็อตไปไขข้อสงสัยกันเลยจ้า
สวัสดีครับพี่ผิงนะครับผม

เดี๋ยวถามถึงจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของร้านยอยักษ์ก่อนเป็นยังไงครับ
ก็คอนเซปต์แรกเลยก็คือว่าเราอะเห็นอาหารจานยักษ์ของต่างประเทศอยู่บ่อย

แล้วจะกินของที่อร่อยด้วยจะทำยังไง

งั้นเราต้องทำอาจารย์ยักษ์อาหารไทยสิ

งั้นเราทำอาหารตามสั่งที่สั่งเป็นจานยักษ์ได้
สำหรับคนไม่กินจานยักษ์ด้วยก็ได้
มันก็เลยกลายเป็นคอนเซ็ปต์ของที่ร้านเป็นอาหารตามใจ

อืม เราอยากได้ชื่อที่แบบใครๆก็จำง่าย
อยากจะรู้แล้วว่าไอ้จานยักษ์นี่มันจะใหญ่ขนาดไหน

ไส้

ก็ประมาณสองเท่ากว่า

เส้นแรกคือเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

ซอสตัวนี้จะเป็นรสชาติของอาหาร

ไม่มี เนื่องด้วยข้อจำกัดทางสถานที่ด้วยค่ะ
เลยไม่กล้าใส่ทำเป็น น้ำให้มันน้องๆต้องเสิร์ฟขึ้นชั้น อ๋อ

เรามีตอนนี้ทั้งหมด สิบสี่ ชนิดค่ะ

อย่างเช่นเขียวหวานเขียวหวานพะแนงต้มยำ
วันนี้เยอะมากมายจริงนะทั้งหมดสิบสี่ชิ้นด้วยกัน

วันนี้ผมขออนุญาตเลือกเป็นเขียวแล้วกัน
เป็นแกงเขียวหวานเพราะว่าเป็นยักษ์เขียว

โอเคเลือกซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วไงต่อครับ

ต้องไปทางนี้แล้วฮะ

ผสมจะเป็นเนื้อสัตว์กับผักค่ะที่เราจะใส่ลงไปผัดให้

ในราคาจานมนุษย์เนี่ยเรารวมให้หนึ่งชนิด จานยักษ์เรารวมให้สามชนิด
โอเควันนี้เราจะเลือกสามชนิดเพราะเราเป็นจานยักษ์มีอะไรบ้างครับ
แนะนำถ้าเป็นเขียวหวานจะแนะนำเป็นไก่ค่ะ

ตรงนี้เป็นสารพัดของทอดเป็นไข่เป็นท็อปปิ้งค่ะ
โปะขึ้นมาบนหน้า อย่างนี้เมนูหลากหลาย
ขนาดเนี้ยทั้งร้านเนี่ยมีทั้งหมดกี่เมนู ทำได้ตอนนี้นะคะคือสี่ล้าน combination ล้านใช่เลย สี่แล้วก็ ศูนย์หกตัวเนี่ยนะ กินได้กี่ปีเนี่ย ก็คือเราจะ concept ว่ามาทุกวันต้องมีอะไรกินทุกวัน

แล้วด้วยซอส สิบสี่ ชนิด วัตถุดิบ ยี่สิบสาม ชนิด

จริงๆ combination ตอนนี้เนี่ยถ้าคำนวณใหม่

คิดไม่ออกเลยว่าจะสั่งอะไรวันนี้

เป็นโปรแกรมค่ะ เป็นโปรแกรม random

ดปุ๊บอะรู้แล้ววันนี้มาสั่งตามนี้เลยครับพี่

ครัวของที่ร้านยอยักษ์ไม่ได้ใหญ่ยักษ์เหมือนชื่อร้านนะคะ

ก็มีการจัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้เป็นอย่างดี
ซึ่งในนี้ก็จะเป็นที่ทำการประจำของพ่อครัว
ที่จะทำเมนูเส้นสปาเกตตี้ไซสยักษ์ให้เราได้ทานกันในวันนี้
เดี๋ยวไปดูกันว่าซอสแต่ละชนิดวัตถุดิบแต่ละอย่าง
จะมีหน้าตาและมีรายละเอียดยังไงบ้าง
เข้าครัวตามคุณน็อตไปเลยจ้า

มาดูในส่วนผสมของตัวซอสดีกว่า
เน้นที่ซอสเลยเพราะว่าเป็นซอสที่เห็นพี่บอกว่า

ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับผมตรงนี้คือตัวซอสที่ว่า มีซอสอะไรบ้างเอ่ย ใช่ค่ะ
เราก็จะมีหลักๆเนี่ยเราจะมีซอสผัดอยู่สองตัว
ตัวนี้จะเป็นซอสผัดเลยเป็นสูตรพิเศษที่เราผสมไว้
ก็คือไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
ส่วนผสมลับนิดหน่อย อันนี้บอกไม่ได้เลยใช่ไหมครับผมนี่
ก็คือวัตถุดิบต่างที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นผักเป็นเครื่องสมุนไพรต่างนะครับผม
เดี๋ยวนะเมนูตั้งสี่ถึงห้าล้านเมนูที่ทำได้เนี่ย
ครัวแค่นี้การบริหารจัดการวัตถุดิบนี่ทำยังไงอะ
ก็อย่างแรกเนื่องจากไซส์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราก็ต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนิดนึง อ่าก็การสั่งอาหารของที่นี่จะเป็นคอมพิวเตอร์ ครับผม
คือลูกค้าลูกค้าเขียนใบสั่งเสร็จเนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์แล้วเราก็พิมพ์ส่งเข้ามาข้างใน
คือเพื่อที่ว่าข้างในเนี่ยไม่ต้องตาลายกับวิกระดาษมันล้านแปดเลย
เอาล่ะตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะชิมเมนูสปาเกตตี้เขียวหวาน แบบยอยักษ์ ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปรอข้างนอกนะ ครับ ใช่ค่ะโอเคเชิญเลยค่ะ
เสร็จจากเข้าครัวเดี๋ยวเราขอพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วช่วงหน้าไปชิมรสชาติของสปาเกตตี้แกงเขียวหวานจานยักษ์กันต่อ อดใจรอสักครู่ค่ะ